คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าด้วยความเป็นศิลปินความตลกเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะคะ
พอพี่โรเบิร์ตสายควันเขาจากไปเนี่ยเพื่อนๆต้องการส่งเขานะ แต่ว่าไม่อยากให้บรรยากาศมันเศร้าจนเกินไปอะคุณผู้ชม

ใช่ ค่ะ คือเมื่อวานนี้ค่ะในงานสวดพระอภิธรรมศพพี่โรเบิร์ตนะ คืนที่สี่ พี่บอลค่ะ แล้วก็พี่ตั๊กนะ แล้วก็นักคอมเนี่ยก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ ว่าในพิธีฌาปนกิจศพนะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ เมื่อทำพิธีทางศาสนาเสร็จสิ้นแล้วค่ะ พี่น้องคนสนิททุกคนเนี่ยจะพร้อมใจกันจัดแสดงโค่ะ ชว์เพื่อ เป็นการร่วมไว้อาลัยให้กับพี่โรเบิร์ตค่ะ พี่บอลก็บอกแบบนี้นะคะ งานวันนั้นเนี่ยจะจัดเหมือนงานวัดเลย อืมอืม
แต่งตัวอะไรก็แต่งได้เลยตามสบาย ที่จัดเป็นแบบงานวัดเนี่ยก็เพราะว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ย ค่ะ
กินไปนักค่ะ ค่ะ
มีการตั้งเป็นเมนลอยนะครับเป็นเมนลอยด้านนอก
แล้วก็จะทำพิธีตามพิธีการของศาสนา
เสร็จปั๊บเราก็จะมีเวทีคือเราจับเป็นบรรยากาศงานวัดนะครับ

แต่งมาตามสบายเลย
คือเราจัดประดับไฟให้เป็นงานวัด
เพราะโรเบิร์ตก็ชอบชอบไฟอย่างนั้น
ทุ่มครึ่งคุณที่จะมา
นี่คือคอนเสิร์ตพวกเราที่รวมตัวกันครบครั้งแรก

ไม่ถามไม่ได้คุณแจ๊กกะรีนไปเอง
เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข
พี่บอลเนี่ยเคยพูดเอาไว้ถึงความบังเอิญค่ะ
ที่เลขฝาโลงของพี่โรเบิร์ตนะ
ด้านไป ตรงกับเลขปีเกิดแบบเป๊ะเลยคุณ
พี่บอลค่ะบอกเลยนะคะว่าถ้าแฟนมีโชคจากพี่โรเบิร์ตเนี่ย
ก็อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่โรเบิร์ตด้วยนะคะ
ถ้าใช่ถ้าถูก
ผมขอให้ทุกคนทำบุญให้กับนายภัยทูลพุ่มรัฐ

ลองคิดดูพี่เบิร์ตเกิดพศ

ศูนย์แปด ศูนย์แปดเพื่อนไม่น่าจะหาซื้อกันได้แล้วนะฮะตอนนี้ผมว่า
อะไรก็แล้วแต่เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมายกันนี่แหละนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเออโชคดีถูกรางวัลก็อย่าลืมไปทำบุญให้กับพี่โรเบิร์ต กันด้วยนะ จ๊ะ ใช่ ค่ะ